แม่เจ็บ
โยมหัวนอนเลยแหละ
ผมเสร็จไปแล้ววันนี้ แกงอ่อมแล้ว
ออกไงวะ ออกไง ไม่พี่ออกมานี่เลย
ออกมาทางนี้

อยู่งูนิ่ง มันมีกี่ตัว ตัวเดียวใช่ปะ เหลือจาก
กระดานนี้ยกได้ไหม ได้ หัวมันอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยไม่ได้ฮะ
ตื่นตื่นตื่น ตื่น เรียกให้มันตื่น เบาๆดี อันนี้พี่กลับ
ขั้นเทพเลยเนี่ย ไฟฉายมีไหม
กัน เมื่อคันเมื่อคันเนี่ยเนย
ดูแล้ว กูกลัว มีไม้อะไร
พี่เอาละพี่ ตัวใหญ่ไหม ก็มีใหญ่อยู่
อยู่นี่หลายคืนนะไอ้งูเนี่ยดูแล้ว เฮ้ย ตกใจ เฮ้ยไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไม่ลงแล้วทีเนี้ย นี่แหละสำคัญที่ตรงไม้เลยทีเนี้ย โง่แสดงว่าไอ้ตอนนี้นะ

โดนสักที
ไปแล้ว ไปแล้ว มีงูสิงไหมล่ะ อุ้ย เลอะเลย
เชื่ออย่างดีบ้านผมเรียกงูผีเสื้อนะเนี่ย อุ้ย
งูอะไรไม่รู้ งูสิงครับ มันไม่ยอมไม่กัด
ยาวใหญ่นั่นนะ งูสิงอะไรใหญ่นั่นนะ บ้านผมเรียกงูสิงเสื้อครับ มันจะ ตัว อย่างนี้แหละ ระวังจะได้ระวังจะได้ไม่

นี่นะ เออ เฮ้ยขนหัวลุกว่ะ อืม โอ้โหลุกเลยเห็นมัน
ตอนนี้ไม่เอาแล้วนะครับ มันตัวใหญ่เหลือเกินนะครับเนี่ย คิดว่างูเนี่ยเปิดเปิดเปิดเปิดเปิดประ

ลมมันเข้า อะไรแบบเนี้ยพอจังหวะ อืม

คิดว่า ประมาณสามวันได้นะแล้วประมาณกี่วันครับที่เข้าไป
ว่าประมาณสามวัน มันนอนอยู่สองสามคืนแล้วไอ้เด็กมันก็ได้ยิน เสียง คุกคักคุกคัก อืม เมื่อ เช้าเมื่อเช้าก็จะเอา

กูว่า เขาจะเอาขี้เสียไปหน้ากระจกแล้วอีอี
ข้อข้าวของไอ้เครื่องสำอางมันหล่นมาเอาว่า

อีกทีงูเพิ่งอยู่บนหัวเตียงอะค่ะ จ้ะนั่นแหละ รื้อ อืม รื้อของออกหมดเลย
ของออกหมดเลย มันว่าทำไมเครื่องสำอางหนูหล่นหาย
หล่นตกเหม็นได้ไงใส่งูจะออก
ก็ไปอ่อนเลยแบบนั้นนะคะดีที่มันทำเครื่องสำอางหล่นนะ

สองคืนสามคืน ประมาณสามคืนแต่
นั่นเมื่อคืนก็ให้หลานดูว่ามันห่าง

ขายตุ๊กแกคนบังเอิญก็ออกมาเนี่ยค่ะ